มีคนขโมยรูปปั้นที่อยู่ในศาลค่ะ

ไม่น่าจะขโมยไปทำอะไรอะก็เป็นข้อสงสัยกันไปดูกันค่ะ

ภาพกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพสาวคนนี้แหละ
มาด้อมมองก้มเงย
เก็บอะไรอยู่แถวศาลเนี่ยนะคะ
ไม่ค่ะเป็นการเก็บตุ๊กตารูปนางรำช้างม้า
ที่อยู่ภายในศาลเจ้าที่หรือว่าสารตายายลง

ใช่เนี่ยที่ศาลเองก็เก็บไปค่อยเก็บไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
คนนี้ก็คือหญิงสาวอายุสักสามสิบปี
รูปร่างผอมสูงสวมเสื้อยืดและกางเกงขายาวสีดำ
จอดที่บริเวณด้านหน้าศูนย์มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ริมถนนสายวัดป่าสถานีรถไฟตำบลหันตรา
อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
พอจอดรถลงมาได้เธอก็ค่อยคลี่ถุงดำ
แล้วก็ค่อยเก็บตุ๊กตารูปนางรำตุ๊กตาปูนปั้นไปทั้งหมดเลย

อาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์บอกว่า
สารเจ้าที่แห่งเนี้ยเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ

เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กราบไหว้บูชา

และข้างถัดกันใกล้เนี่ยก็ป้อมตำรวจ

อย่าเรียกว่าห่างกันดีกว่าคุณ

เรียกว่าเป็นสารที่อยู่หน้าบริเวณป้อมอาสา
กล้องอาสาใช่ค่ะก็แหมค่ะก็ยัง

เพราะว่าอะไรอาศัยช่วงที่ไม่มีใครอยู่
ก็ลงมือขโมยรูปตุ๊กตาปั้นไปจนเกลี้ยงเลย

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้อยู่ในแวกใกล้เคียง

เออเขาขโมยไปทำอะไร

ก็คือคนที่เมาเนี่ยเขาเจาะจงที่จะมา

รูปปั้น รูปปั้นอะไรทั้งหลาย

คิดคิดไหมว่าสงสัยไหมว่าเขาเอามาทำ ไม่ครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรครับ
อาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ก็สันนิษฐานนะว่าอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของเขาไหม
ที่ต้องการจะนำตุ๊กตาปูนปั้นไปสะสม

ใช่ไหม นอกจากชอบขโมยแล้วเนี่ยอาจจะเอาไปทำศัยศาสตร์หรือเปล่า

เป็นเรื่องราวของความเชื่อ เป็นลุกเลยอะสารเจ้าที่ด้วยไง

คงเอาไปขายไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ของที่มีราคา

พ่นเครื่องหมายกากบาทรวมเก้าจุดบริเวณโดยรอบด้วย
ก็คิดว่าคงจะเป็นการแบบทำพิธีอะไรบางอย่างหรือเปล่า
พ่นสเปรย์เอาไว้ เป็นรูป กากบาท เป็นกากบาท เหรอคะ ใช่
อาจจะมาร์คเอาไว้ว่าเรียบร้อยเสร็จฉันแล้ว

คำสันนิษฐานของ ดิฉันนะมีความเป็นไปได้มากทำไมต้องเล่นตรงนี้

มาเล่นอะไรแถวนี้ ก็เนี่ยเขาเก็บไปเล่นที่บ้าน
กระดาษได้จะบ้าแล้วมาเล่นอะไรบนพงบน
หรือว่าเขานำตุ๊กตาไปทำความสะอาดให้หรือเปล่า

แล้วก็ตั้งไว้ที่บ้าน สะสมต่อไป
เอาล่ะก็ไม่น่าเชื่อแต่ก็ขอให้จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อของเขา

เรื่องของการขโมยเนี่ยต่อให้มันเป็นเล็กน้อยมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ